คุณผู้ชมแล้วก็ก่อนที่พี่แหวนจะเข้ามารับการรักษาตัว
รอบล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่กี่วันนะคะ ก็ได้ไปร่วมงาน ครับ
ร่วมงานกับศิลปินสังกัดแกรมมี่ค่ะ

แม้ว่าช่วงหลังสุขภาพร่างกายของคุณแหวนธิติมา
จะไม่ค่อยแข็งแรงแต่แฟนเพลงก็จะได้เห็นภาพของนักร้องสาว
ปรากฏตัวอยู่ในงานต่างเสมอเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตงานประกาศรางวัลทางดนตรี
หรืออีเวนต์ก็จะพบเห็นเธอได้ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ทำให้ได้รับเสียงชื่นชมจากคนรอบข้าง
ถึงความเป็นคนมีกำลังใจเข้มแข็งมองโลกในแง่บวก
รวมถึงงานล่าสุดเนี่ยนะคะก็คือเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน

แหวนธิติมาไปร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ในโครงการจิตอาสาดอกไม้จันทร์ทำด้วยมือถวายด้วยใจ
พร้อมกับเพื่อนพี่น้องศิลปินนักร้องแกรมมี่นะคะ
อย่างคุณเบิร์ดทงชัย คริสติน่า อากิล่า พลพล ปามี่

เพื่อที่จะใช้ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
หลวงราชการที่ เก้า ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ในวันนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณแหวนธิติมาจะดูสู้ผอมลงแล้วก็อิดโรย
แต่ยังคงมีสีหน้าสีตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
เกินกว่าที่หลายคนจะคิดว่าหลังจากนั้น
ร็อกเกอร์หญิงระดับตำนานของวงการเพลงไทย
จากอาการทรุดหนักแล้วก็จากโลกนี้ไปนะคะ
พี่เบิร์ตได้พูดถึงคุณแหวนธิติมาหลังจากที่คุณแหวนเสียชีวิตแล้ว
เบิร์ตบอกว่าก็ทำใจไว้เหมือนกัน
แต่ว่าก็โอ้โหพอได้ยินข่าวการเสียชีวิตก็ใจหาย

น้องยังนั่งข้างพี่เบิร์ตอยู่เลยในการทำดอกไม้จันทร์ร่วมกันเนี่ยนะครับ

พี่ตู่ซึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณแหวนธิติมาพี่ตู่นันทิดานะ
เดินทางไปที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เพราะว่าบอกว่ายังทำใจไม่ได้อยู่นะครับ
คุณตินาซึ่งเป็นดีว่ารุ่นน้องก็ลงไอจี
ในการที่จะขอให้พี่แหวนหลับสบาย
จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะครับ
แล้วก็คนในวงการบันเทิงอีกหลายต่อหลายคน
โพสต์ในโลกโซเชียลแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แหวนธิติมา

เมื่อวานน้องปันก็ร้องไห้อย่างเดียวนะครับ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาแสดงความเสียใจ
และให้กำลังใจครอบครัวของคุณแหวนธิติมามาเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะพูดถึงคุณแหวนกับน้องปัน
ก็เคยมีผลงานทางไทยรัฐทีวีด้วย

เป็นพิธีกรแล้วก็อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
พี่แหวนก็เพิ่งโพสต์ถึงผลการเรียนน้องปัน
เป็นว่าที่บัณฑิตคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ก็ไม่มีใครคิดว่าจะจากไปเร็วแบบนี้